เจ้าตัวอยู่ไหนเจ้าตัวอยู่ไหน
เจ้าทูอยู่ไหนเป็นเพลงค่ะ ครับ อ่า ครับผม
หลายคนถามค่ะว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ

ถามว่ามันอยู่ไหนผิดที่ผิดทางนี่ไง
มันอยู่ถนนบนถนนมอเตอร์เวย์สายเก้า
แล้วตรงนี้รถรถเยอะมาก
มาจากไหนน้องควายสามตัวค่ะ

ตามรายงานข่าวเนี่ยคือบอกว่ามันเป็นแม่ลูกกัน
เดินโอดอวดโฉมกลางถนนมอเตอร์เวย์สายเก้าแบบนี้ค่ะ
แถวด่านเก็บเงินทับช้างเขตสะพานสูงกรุงเทพ
ประมาณสักช่วงบ่ายโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
แน่นอนว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนเป็นก๊อฟเจอ
งงไหม งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะคะงงสิ

เพ่นพ่านกลางถนนมอเตอร์เวย์แบบนี้นะคะ
ทีนี้เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุค่ะ
เจ้าหน้าที่ทำไงก็ต้องมีการปิดการจราจรชั่วคราว
ทำให้แน่นอนพอปิดการจราจร
เพื่อที่จะไปต้อนควายจับควายเนี่ย
รถก็ติดยาวเหยียดหลายกิโลเลยนะคะ

การทำงานเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่า

เพราะควายสามตัวมันมีอาการตื่นกลัว
ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปใกล้แล้วก็ไล่ควิดรถเสียหายไปหนึ่งคันด้วยนะคะ
เมื่อการไล่ต้อนไม่เป็นผลสุดท้ายต้องทำไงอะนี่นี่จังหวะนี้ค่ะ
คือมันตื่นคนนะคะยิ่งไล่มันมันยิ่งกลัวนี่เห็น
มันจะควิดเอาสินะ เออสุดท้ายต้องเปลี่ยนแผนนะคะ
เปลี่ยนแผนทำไงโทรขอรถยกมาทำการเคลื่อนย้าย
ก่อนที่จะใช้เชือกคล้องควายแล้วก็อุ้มขึ้น
รถบรรทุกออกจากพื้นที่ได้สำเร็จแบบนี้นะคะ
ต่อมาค่ะเจ้าของควายก็เดินทางมาติด
ต่อขอรับควายคืนแล้วนะคะจากการสอบถามเบื้องต้นเจ้าของควายบอกว่าควายทั้งสามตัวเนี่ยมันเป็นแม่ลูกกันเพิ่งจะซื้อมาใหม่แล้วก็เกิดแหกคอกเดินหลงเข้ามาบนถนนมอเตอร์เวย์ไม่ได้มีเจตนาปล่อยให้ควายเนี่ยมาเดินเพ่นพ่านบนถนนแต่อย่างใดนะคะถึงแม้ ท่านจะบอกแบบนี้หมายถึงเจ้าของควายจะบอกแบบนี้ว่าไม่มีเจต
ทางหลวงถือว่ามีความผิดนะฮะ ฐานไม่ดูแลปล่อยปละละเลยให้สัตว์เลี้ยงเข้ามาในผิวจราจรก็ต้องมีการจ่ายค่าปรับตามระเบียบกันไปนะคะ ฮะ นี่ยังดีไม่ไป รถชนทำให้รถเขาเสียหายอะไรด้วยนะ ใช่ค่ะ ใช่ครับ ริมมอเตอร์เวย์สายเนี้ยเส้นบางนาชลบุรีพัทยาเนี่ยนะมันจะมีทุ่งนาอยู่ข้าง ๆคนก็จะทำนาอยู่บ้างควายก็เดินเข้ามาได้ นะครับ ทุ่งนา ใช่กว้าง ๆใช่อ่าครับอืม